จังหวัดแพร่คุณผู้ชมนะฮะตำรวจเจ้าหน้าที่เขาไปเจอหนุ่มคนหนึ่ง
ลักษณะท่าทางแปลกไปขอตรวจหน่อยคุณผู้ชมคาด่านนะ
เขาพยายามหนีจะขึ้นแท็กซี่สุดท้ายไปเจออะไรไปดูครับ
จะหนีแล้วจะ หนีแล้วเอายังไงดี นี่เห็นไหม สะบัดทุกอย่าง นะแรงทั้งหมดที่มี โอ๊ยโอ๊ย ค่ะ ใช่ แต่
มุดนี่ เอ้าทำไมมุดออกมาข้างนี้ก็งงไหมอะ เออ เออตอนนี้นี่คือตำรวจเริ่มบอก
แล้วนะ แล้วก็พยายามจะมาเปิดประตูนะ ใช่ใช่
คือพฤติกรรมแบบนี้มันต้องไม่ใช่คนที่มันปกติใช่ไหม

ตอนแรกจะไปขับรถแท็กซี่ด้วยซ้ำไปนะจะหนีไง

นี่สักพักหนึ่งปีนออกไปแต่ก็ไม่รอดครับ
คือแปลว่าอะไรเข้าจากทางประตูหลังฝั่งซ้ายเหรอ?

แต่พอไปเจอตรวจก็คือรู้แล้วว่าถ้าเกิดตรวจต้องโดนแน่
ก็พยายามจะปีนไปนั่งที่เบาะของคนขับและจะขับรถหนี

สาเหตุที่หนีเพราะเขาขนยาบ้ามาสี่หมื่นกว่าเมตร
จะเอายาบ้าจากภาคเหนือเข้ากรุงเทพรับจ้างขนมา
นี่คือกล้องวงจรปิดขณะที่อยู่ที่ด่านเลยครับ
อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะฮะตรวจค้นยาเสพติดในแท็กซี่
คันนี้นะเป็นแท็กซี่ของต่างจังหวัดเหลืองน้ำเงิน
นะพอมาถึงอ้าวพอมีเจ้าหน้าที่ขอตรวจคนขับเขาก็ลงมาสิฮะ
ตรวจได้เลยครับผมมีผู้โดยสารคนหนึ่งมานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ
แล้วผู้ชายคนนี้เหมือนจะลงตามมาแต่เขาไม่ทำอย่างนั้นสิฮะ
ไปนั่งตรงฝั่งคนขับแล้วเหมือนจะปิดประตูจะขับออกไป
แต่คนขับคุณไหวพลิบดีเอื้อมมือไปบิดกุญแจแล้วดึงกุญแจออกมาก่อน
ถ้าเกิดไม่ดึงกุญแจก่อนนี่คือ ผู้โดยสารนี่คือไป ไปแน่ ไปแน่
พอคนขับเอากุญแจออกมาเห็นไหมผู้ชายคนนี้ก็เลยกระโดดออกมาจากรถครับ
จะวิ่งหนีแต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่สามารถช่วยกันจับกลุ่มเอาไว้ได้ทัน
แสดงว่าเหตุการณ์นี้โชเฟอร์แท็กซี่คือไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ทราบไม่ทราบเพราะว่าเขาไปโบกมาจากที่อื่นนะฮะ
ทีนี้คนที่โดนจับก็คือนายอิสระหรือว่าในต้ออายุ สามสิบห้า ปีพื้นเพเป็นคนปัตตานีครับ
นะฮะก็คือผู้โดยสารคันที่มานี่แหละคนที่มา
โทรศัพท์มือถือสองเครื่องนะก่อนเข้าไปสุดท้ายเจ้าหน้าที่เขาก็ขอตรวจที่ด่านคัดกรอง
การคัดกรองไปพบแท็กซี่คันนี้นะฮะมาพร้อมกันกับคนขับแล้วก็ผู้โดยสาร
ก็เลยเอ๊ะมันแปลกเลยขอตรวจค้นหน่อยก็ไปพบตอนแรกเนี่ยพบว่านายอิสระเนี่ยนั่งอยู่
นั่งอยู่ในรถนะฮะแต่ก็อย่างที่เราเห็นในภาพพยายามจะหลบหนี
พยายามจะมุดไปต่างนานาสุดท้ายล็อกตัวแล้วก็เอากระเป๋าสัมภาระมาเปิดดู
ก็เลยไปเจอซุกซ่อนเรื่องของยาบ้าอยู่ถามแบบนี้ว่าของใครยาบ้าเนี่ยอ๋อ
ผมรับจ้างรับจ้างขนมาจากภาคเหนือเอเย่นคนหนึ่งให้ผมไปส่งในกรุงเทพ
โดยรับยาบ้ามาจากสาราพักคือมีคนเอายาบ้าไปทิ้งเอาไว้ให้สาราพักริมทาง
แยกดอยติที่ลำพูนแล้วก็ขึ้นแท็กซี่มาตำรวจก็เลยแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษ
ไว้ในครอบครองก็คือยาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้านี่แหละเอาไว้จำหน่ายแล้วก็เสพยาเสพติดด้วย
นำส่งตำรวจสภห้วยไร่ดำเนินการแล้วก็เดี๋ยวจะขยายผลว่าไป
รับยามาจากใครขบวนการไหนที่เป็นรับจ้างขนยาหรือตัวเองนี่แหละ